ฤษีดัดตนเริ่มปรากฏหลักฐานครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง
ในครั้งนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์วัดโพ
พร้อมทั้งโปรดให้รวบรวมตำรายาและปั้นรูปฤษีแสดงท่าดัดตน
เพื่อให้เป็นโอสดทานหรือการให้แนวทางบำบัดโรค
บำบัดอาการเจ็บป่วยต่างๆแก่ราษฎรผู้ใฝ่รู้ด้านสุขอนามัย
แม้ว่าปัจจุบันรูปฤาษีดัดตนจะชำรุดสูญหายตามกาลเวลาไปไม่ครบถ้วนเหมือนแต่เดิม
แต่คุณประโยชน์ของท่าฤษีดัดตนนั้นยังคงเป็นภูมิปัญญาของบรรพชนไทย
ที่ส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังซึ่งสนใจในสุขภาพตามแบบฉบับของตำรับวัดโพ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน